จะทำยังไงกันดี เออในโลกออนไลน์เขาก็มีไอเดียกันเยอะแยะไปหมด มันมีหลายไอเดียมากนะพี่
นะมันอาจจะทำได้ยากแต่ว่าถ้ามีมันจะดีไหมล่ะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นทางม้าลายแบบกำแพงหนาม
พอท่านไปปุ๊บจะข้ามทางม้าลายกดปึ้งเข้าไป เป็นหนามเลยเหรอคะ?
ขึ้นมาเลยอย่างนี้เลย รถต้องหยุด ไม่หยุดก็ชนหนามนี่แต่มันจะทำได้เหรอ ค่ะ
คุณผู้ชมว่ายังไงบ้าง ก็คิดไอเดียกันใช่ไหมฮะคิดไอเดียกันเออถ้าเรามีแบบนี้ก็ดีนะ
มีคนมากั้นให้หรือถ้าหนามไม่พอ เอาแบบบ้านเราหน่อยไหมไทยหน่อย
กำแพงสากกระเบือ เอาแบบไม้ตีพริกนี่ให้ตีให้ด้วยไม่หยุดใช่ไหม โห
ไม่หยุด ตีนะตีเลยตีเลยนี่ฮะอ่านี่ มีปุ่มกดนะปึ้งปึ้งปึ้งเลย ตี เลย
สากต้องใหญ่ขนาดไหนคะ นี่แม่อันนี้คิดเล่นนะในแง่ปฏิบัติมันคงไม่ได้หรอก
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแบบทางม้าลายสามมิติ ทางม้าลายสามมิตินี่เขา
เขาเขามีแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับมันจะเด่นชัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
แล้วเราก็ข้ามไปเราเห็นเนี่ยเป็นระนาบพื้นปกตินี่แหละ
แต่ว่าคนที่เขาขับรถมาเนี่ยเขามันมันเหมือนกับว่ามันจะนูนขึ้นมา
ใช่มีที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยของน้องนิสิตก็ทำเอาไว้
หยุดปุ๊บอ่าเพราะว่าไม่รู้อะไรมันนูนขึ้นมา
แต่ที่จุฬาที่คุณเข็มมาสอนบอกลองดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
เอาจริงนะคะคือดูอย่างนี้เหมือนมันนูนขึ้นมาจริงเนาะ
เห็นไหม เดินได้ปกติ ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือนิสิตของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่ง
ใช้เป็นแนวคิดในการสร้างทางม้าลายสามมิติสีชมพูและทำแล้ว ค่ะ
และทำแล้วนะครับในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะฮะนี่เราไปดูพื้นที่จริงมานะครับ
เป็นโครงการจริงและทำจริงนะครับทำอยู่เจ็ดจุดในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย
ก็ถือว่ามีการทดลองใช้แล้วนี่ฮะทางม้าลายสีชมพูแบบสามมิติ
หลายคนบอกว่าดีจังเลย เวลารถเข้ามาเนี่ยเขาเห็นอะไรนูนเขาก็
มุมหนึ่งเหมือนกันว่ารถที่เขาไม่รู้เขามาไกลเห็นไกลนึกว่ามันนูนจริง
อาจจะเบรกกระทันหันแล้วมันจะอันตรายหรือเปล่าอันนี้มีเสียง

ในพื้นที่จุฬาเนี่ยเขาทดลองทำกันแล้ว
แต่ในระยะยาวเรื่องของจิตสำนึกอันนี้ก็สำคัญกว่า

แรกถ้าในมุมที่ว่า

ใช่ค่ะคือที่ไปคุยกับพี่น้องประชาชนที่ข้ามทางม้าลายจริง
ลงพื้นที่ไปเขาก็บอกว่าสำคัญมากคือ

คือต้องแบบระมัดระวังเวลาเห็นทางม้าลาย